มาถึงเรื่องของยายศรีบ้างนะคะยายศรีเนี่ยที่ลูกๆคิดว่ายายเป็นปอบ ครับ
เรื่องนี้คุณผู้ชมมันมีสองมุมคือมุมความเชื่อ คือเรื่องปอบ
ส่วนอีกมุมหนึ่งก็คือต้องไปตรวจสุขภาพหมอแพทย์แผนปัจจุบันตรวจยายแล้ว
แล้วหมอก็บอกแล้วด้วยว่าสรุปแล้วยายเป็นอะไรเดี๋ยวมาไล่เรียงมาฟังกันนะคะ
แต่หมอบอกว่าที่แน่เนี่ยยายไม่ได้เป็นปอบ ใช่คือยายก็แก่แล้วอะเอาจริง
นี่ภาพเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยลูกหลานเขาก็ไปนิมนต์พระให้มาทำพิธีไล่ปอบ
เอาเดี๋ยวดูรอบล่าสุดที่ยายศรีเจอทำพิธีหน่อยค่ะ

มันมีเรื่องของปอบอยู่หรือเปล่า ค่ะใช่คือหมอปลาไม่ค่อยเชื่อเรื่องนี้อยู่แล้วนะเรื่องของปอบเนี่ยนะฮะคือเคยเดินทางไปหาบ้านไหน

ต้องดูว่าคุณหมอปลาเขาสรุปว่าไงนะ เออหมอปลาเนี่ยบอกว่าไม่เห็นจะรู้สึกเลยไม่ได้สัมผัสถึงดวงวิญญาณอะไรเลยด้วยซ้ำเพราะ
ว่าปกติหมอปลาจะมีอาการพวกผะอืดผะอมน้ำตาจะไหลถูกไหมเวลาสัมผัสถึงดวงวิญญาณได้แต่เนี่ยค่ะหมอปลาบอกว่าไม่มีแล้วก็ไม่

เจอยายศรีเมื่อวานนี้นะคะเพราะว่ายายศรีเนี่ยก็ไปหาหมอที่เป็นหมอแพทย์แผนปัจจุบัน
เดี๋ยวเล่าให้คุณผู้ชมฟังพอไปถึง
ที่บ้านแล้วเนี่ยนะคะหมอปลาเนี่ยขอขึ้นไปดูบนบ้านเลยแล้วพอออกมาเนี่ย
ปลาก็ย้ำบอกว่าเนี่ยไม่ใช่ผีปอบเอาแต่มันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวฟังเสียง
หมอปลาหน่อยค่ะ
บอกว่าอะไรไม่รู้แต่อันนี้ คือลักษณะเนี้ย คืออาการของโรคคนแก่ แต่อันนี้คือผมไม่ได้แช่งนะ
ก็คงจะอยู่กับเราไม่นานถ้าอาการคือมันค่อนข้างที่จะสุด ผู้สูงอายุอะ มีอาการอัลไซเมอร์
พี่หมอปลาแกไม่ได้โดนปอบ
มันไล่ไม่ได้ ทำไมถึงไล่ไม่ได้เพราะคนภาคอีสานยังเชื่อว่าพระไล่ปอบ แล้วมันหายหรือเปล่าล่ะกี่ถังล่ะ

แต่ที่ผมต้องลงเสียเวลามาเนี่ย

และเลิกให้ราคาหมอผีกับ

แต่ถามว่าเวลาที่ผมสูญเสียมันคุ้ม
ให้พี่ได้อยู่ได้อย่างปกติอะ

มันเกิดจากความเครียดเกิดจากความจนทั้งนั้นครับ
ความจนเป็นเหตุเคสนี้
เดี๋ยวนี้หมอปลามาทางสายวิทยาศาสตร์เหมือนกัน
ใช่ไม่ใช่หรอกปอเปิบอะ

ระหว่างหมอปลากับพระมหาภัยวันนะ
พระมหาภัยวันท่านก็มีหน้าที่ในการถ่ายทำด้วยนะ

เอาจริงนะคือหมอปลาก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย

หนี้สินที่กู้ยืมมาจากเงินนอกระบบ
แล้วก็โดนยึดบ้านพร้อมกับที่ดินคือกำลังจะโดนยึด
ทีนี้พอมันมีปัญหาสุขภาพด้วยเนี่ยมันก็เลยมารุมเล้า
แล้วเนี่ยคุณดูสิตอนที่หมอปลาบอกแบบนี้นะ
พูดถึงเรื่องความยากจนมันน่าจะไปจี้ใจดำ
ลูกสาวของคุณยายร้องไห้ออกมาเลยค่ะ

แล้วก็ลูกก็ได้ให้สัมภาษณ์อยู่ที่โรงพยาบาลเหมือนกัน
หลังจากที่คุณหมอสรุปออกมาแล้วว่าคุณยายศรีเป็นอะไร
คุณหมอสรุปแล้วนะฮะว่ายายศรีไม่ใช่ปอบอะไรเลย
ลูกหลานก็บอกกับลูกหลาน
คุณยายศรีเป็นโรคสมองเสื่อมตลอดชีวิตรักษาไม่หาย
แล้วก็ที่สำคัญก็คือคุณยายศรีก็จะจำอะไรไม่ค่อยได้
บางทีจะพูดจาเรื่อยเปื่อยพูดจาไม่รู้เรื่อง
แต่นี่คือผู้สูงอายุที่เป็นโรคสมองเสื่อม
เอาจริงคุณเมื่อวานนี้นะตอนที่คุณยายไปหาหมอ

แล้วตอนที่คุณหมอตรวจคุณหมอบอกลูกหลานด้วยนะ
ว่ายายไข้ขึ้นสูง

ไม่รู้ว่าเพราะว่าไปรดน้ำมงน้ำมนต
ปล่อยให้คุณยายอาบน้ำเปียกอะไรอย่างนี้นะฮะ

คุณหมอบอกว่าสังเกตได้เลยขอบตาคุณยายมีสีคล้ำ
ทีนี้พอไปตรวจเมื่อวานนี้ตอนแรกเนี่ยนะคะไปที่โรงพยาบาล
ส่งเสริมสุขภาพตำบลนายังกลักก่อน
แล้วหลังจากนั้นเขาก็ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลเทพสถิต
แต่ทีนี้พอคุณยายมีไข้เนี่ยก็ต้องส่งต่อไปที่โรงพยาบาลชัยภูมิ

ใช่ค่ะแล้วก็ต้องให้ยาทางสายยาง
เพราะว่าเอาจริงนะยายศรีเนี่ยก็ยังมีอาการเหมือนกับต่อสู้ขัดขืน
คือต้องมัดมือกับเตียงเอาไว้กลัวว่าจะเกิดอันตราย
ก็จริงก็หลายโรคคุณดูสิดูหน้าจอเนี่ยคือโรคคนแก่ทั้งนั้นแหละ
ใช่ นะฮะแล้วก็โดยเฉพาะโรคสมองเสื่อม
ทีนี้ทีมข่าวก็ไปสัมภาษณ์ลูกของคุณยายนะ
บอกรู้ว่าแม่เป็นแบบนี้แล้วเป็นโรคหลายโรคแล้ว
โดยเฉพาะโรคสมองเสื่อมลูกจะว่าไงต่อ
ลูกบอกว่านี่อยากจะบอกชาวบ้านทุกคนและคนทั้งโลกเลย
ลูกสาวบอกแบบนี้อยากจะบอกคนทั้งโลกเลย

คือลูกบอกว่ารู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าแม่ไม่ได้เป็นปอบ
แต่เผอิญว่ามีคนในหมู่บ้านพอมากล่าวหาแบบนั้น
ลูกก็เลยต้องถึงขั้นไปนิมนต์พระมามาให้ทำพิธีให้คนในหมู่บ้าน

ใช่เพราะว่าคลิปเหล่านี้คือคุณผู้ชมที่เห็นกัน
คุณผู้ชมก็บอกโอ้สงสารคุณยายเอาน้ำอะไรไปราดคุณยาย

แล้วคนโจมตีลูกเยอะมากไปด่าลูกเยอะมาก

แล้วก็พระมหาภัยวันบอกเลยว่าเห็นสภาพบ้านแล้วรู้เลย
คือไม่มีเงินที่จะไปหาหมอที่เป็นหมอแพทย์แผนปัจจุบัน
ก็จะต้องไปพึ่งพวกหมอเหมือนกับหมอพระหมอผี

เชื่อของเรื่องของปอบด้วยนะครับ